ทีนี้มาดูที่จังหวัดนครปฐมหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ธิดาช้างของบางน้ำพึ่งที่จังหวัดนครปฐมติดโควิดก่อนหน้านี้
แล้วนี่ค่ะสุดท้ายเมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือชื่อว่าคุณสุธิพงศ์ภูลสมบัติอายุสามสิบแปดปีนะคะ
เป็นสาวประเภทสองแล้วก็มีตำแหน่งเป็นธิดาช้างบางน้ำพึ่ง
เขาเสียชีวิตจากอาการไอ้เชื้อโควิดสิบเก้ามันลงปอด
แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนครปฐมนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีพิธีทำชาปนกิจศพที่ วัดไผ่ล้อมตำบลพระปฐมเจดี

โดยมีหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมเป็นประธานในพิธี
เนื่องจากว่าน้ำหนักตัวของผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะ
นี่เห็นไหมคะต้องใช้หกคนในการแบกหามลงศพ
เพราะเจ้าตัวเนี่ยน้ำหนักสักประมาณ สามร้อยกิโลกรัม
คุณสุธิพงศ์อย่างที่บอกไปเป็นสาวประเภทสอง
มีอาชีพเสริมสวยชื่นชอบการประกวดนางงามน้ำหนักตัวเยอะ
ได้รับรางวัลมาแล้วมากมายนะคะไปตรวจว่าตัวเองป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า
คือวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมา
รักษาตัวในโรงพยาบาลนครปฐมนะคะจนกระทั่ง ยี่สิบ เมษายนมีอาการเหนื่อยหอบ
จนเจ้าตัวต้องเข้ารักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
ต่อมาเชื้อมันลงปอดแล้วก็ทำให้เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ
เมื่อวานนี้มีพิธีทำชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะคะ
ญาติญาติก็มาไม่กี่คนนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้รวมตัวกันนะคะ
อีกเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่เลยก็คือนักกีฬาวอลเล็บบอลหญิงทีมชาติไทย
ที่เขาเก็บตัวกันที่นครปฐมเพื่อที่จะไปแข่งขันวอลเล่เนชั่นลีก
ที่ประเทศอิตาลีระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายน
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะหลายคนตกใจนี่เป็นเพรสลิลิตนะคะ
แถลงการแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ติดเชื้อรวม ยี่สิบสอง คนนะคะ
นักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยตอนนี้ที่บอกไป
อยู่ระหว่างการเก็บตัวฝึกซ้อมที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
คือเขาฝึกซ้อมกันมาตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แล้วลักษณะการซ้อมเนี่ยเป็นการซ้อมแบบปิด
เขาทั้งหมดเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มแรกที่สถาบันบำราชนราดูล
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนจนกระทั่ง สิบ พฤษภาคมนะคะ
สตาร์ฟโค้ดของทีมเนี่ยสี่คนด้วยกันมาแจ้งบอกว่า
จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสไม่ได้
ก็เลยส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าพบเชื้อติดโควิดสิบเก้าทั้งสี่คนเลยนะคะ
ทีนี้ก็ต้องเอาตัวคนในทีมไปตรวจหาเชื้อกันต่อ
ผลก็ออกมาเมื่อวานนี้นะคะว่า คนในทีมเนี่ยติดเชื้อถึง ยี่สิบสอง คน
รวมกับสตาร์ฟโค้ชสี่คนเดิมทั้งหมด ยี่สิบหก คนค่ะ
จากทั้งทีมสามสิบห้าคนนะคะ
คาดว่าการเริ่มต้นการติดเชื้อมาจากสตาฟที่ออกไปซื้อของจากนอกแคมป์
ขณะที่นักกีฬาทุกคนนะคะคือไม่ได้ไปไหนมาไหนนั่นแหละ

จริงก่อนเข้าแคมป์เขาให้นักกีฬาตรวจโควิดแล้ว
ผลออกมาเป็นลบหมดทุกคนก็เลยนำตัวเข้าแคมป์ไป
แต่ว่าก็คาดว่าสตาร์ฟโค้ดกลุ่มใหม่ที่เข้าไปนี่แหละนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นข่าวทำให้แฟนวอเล็กบอลก็เสียใจแหละ

ซึ่งก็อาจจะต้องถอนทีมออกมา
อาจจะไม่ได้ไปหรือจะเปลี่ยนคนที่ไม่ได้อยู่ในชุดนี้ไปแทนหรือเปล่า
ยังไม่ทราบนะฮะเออนะฮะก็อะ

เสียดายนะคะแล้วก็ให้กำลังใจคนที่ป่วยด้วย
นักกีฬาทั้งหมดไม่มีอาการนะนะครับแข็งแรงดีนะฮะ